คุณผู้ชมมาดูคลิปคลิปนี้นะคะ มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่านันทวิทย์นะคะ
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จุดตัดทางรถไฟที่หัวหินประจวบคิริขัน
เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
เนี่ยคือเฉียดไปนิดเดียวคือมันไม่มีเครื่องกั้นไงคะจุดตัดทางรถไฟตรงนี้
แล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในวงกลมสีแดงเขาบอกว่าเขาไปติดตั้งกล้องถ่ายคลิปอยู่พอดี
แล้วก็จุดตรงนั้นเนี่ยรถข้ามเยอะเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวคนก็ไปหาที่จอดรถอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็จังหวะที่รถกระบะคันนี้กำลังจะข้ามแล้วเขาก็เห็นว่ารถไฟกำลังมาก็ต้องเอามือโบกว่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
แต่กระบะไม่เห็น กระบะไม่เห็นรถไฟ ถ้าถ้าเขาไม่โบกเนี่ยคือมาแล้วอะคือคือจ่อมาแล้วอะ
คือหัวหินนี่รถไฟผ่านตลอดสายตลอดเส้นอะ แล้วจุดแบบนี้หลายจุด เนี่ย ค่ะ
จุดแบบนี้เขาเรียกทางลักผ่าน เพราะว่าไม่มีเครื่องกั้นมันอันตราย
ต้องกะจังหวะกันเอาเอง ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักหกโมงเย็นเกือบเกือบทุ่มหนึ่งอะค่ะ
เป็นเจ้าของร้านกาแฟทูเบสในซอยหัวหิน สี่สิบสาม นะคะเขาบอกว่าโชคดีอะที่เขาไปโบกมือแบบให้หยุดแล้วก็ช่วยเอาไว้อะ
งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
จุดนี้ก็ปกติแล้วมันเป็นเหมือนกับจุดอับสายตาพอดี
ถ้ารถยนต์ปิดกระจกเปิดเพลงแบบอะไรเสียงดังในรถนะ

แล้วมันมองไม่เห็นเสียงไม่ได้ยิน
แล้วก็วิ่งข้ามอย่างนี้มันอันตราย
คือเรามองจากคลิปเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็น

แต่ว่าพี่ที่ไปห้ามเขาบอกว่ามันบังสายตา

แล้วก็เลยเชื่อว่ารถกระบะคันนี้ก็น่าจะเป็นแบบคนต่างถิ่น

เนี่ยเห็นไหมโชคดีอีกนิดเดียวเอามือไปโบกเอาไว้ให้

อะ ก็โชคดีไปไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ